นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะครับ
วันนี้โฆษกสบคก็แถลงครับคุณผู้ชม

ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่ประจำวันที่สามมกราคม

ในประเทศมากถึงสองร้อยเจ็ดสิบสี่ราย

กลุ่มแรงงานต่างด้าวยี่สิบรายครับ

อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ราย

จำนวนสองร้อยเจ็ดสิบสี่ราย

เชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาคร
ก็คือตลาดกลางกุ้งเนี่ยสองราย

เชื่อมโยงกับจังหวัดชนบุรีเนี่ย

สัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้อีกเนี่ย

แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบส่วนโรคเนี่ย

การค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุก
ในชุมชนนะฮะเป็นแรงงานต่างด้าว

กลุ่มผู้ป่วยที่เดินทางจากต่างประเทศ

ทุกประเภทยี่สิบเอ็ดราย

ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้คุณผู้ชม

ในประเทศไทยไม่ได้มีจังหวัดสีเขียวแล้ว
ใช่ค่ะ หมายความว่าไม่มีจังหวัดไหนแล้วที่รอดจากโควิด สิบเก้า

วันนี้พบอีกห้าสิบห้ารายด้วยกัน
ตัวเลขถึงแม้จะลดลงจากเมื่อวานนะฮะก็แต่ก็ยังเป็นสองหลักอยู่นะฮะ
มรยองน่ากลัวนะครับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะฮะ
ค่อนข้างจะเยอะตอนนี้สี่สิบสามรายนะฮะชนบุรีหกสิบสอง
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานในสองเท่าด้วยกันนะกรุงเทพมหานครเพิ่มมาหนึ่งเป็นสิบเก้า
จันทบุรีอันนี้น่ากลัวเพิ่มจากสิบขึ้นมาเป็นหกสิบแปด
เท่ากับเพิ่มขึ้นถึงหกเท่าตัวนะหกเท่าตัวด้วยกันจันทบุรีนะคุณผู้ชม
สมุทรประการแปดนนทบุรีหกอันนี้ลดลงนะส่วนตราดเมื่อวานเนี่ยไม่มี
แต่วันนี้โอ้โหป้อมแตกนะฮะสิบสองครับนะฮะ
ทั้งหมดตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงขึ้นอยู่กับการตรวจของแต่ละจังหวัดว่าจะ
ตรวจแบบเชิงลุกมากน้อยแค่ไหนค่ะนะฮะอย่างที่คุณดาวบอกไปว่านี่
อืม เรายังไม่ได้กลับมาทำงานเต็มรูปแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย ใช่
เดี๋ยวติดตามว่าสวบคจะแถลงมาตรการเพิ่มเติมอย่างไร นะครับ ใช่ นะคะเอา
อย่าลืมนะคะ กาดอย่าตกนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้จำนวนเนี่ย
ผู้ป่วยติดเชื้อมันจะเพิ่มขึ้น เรื่อยๆนะคะ แล้วคนที่ป่วยติดเชื้อไปแล้วบางคน อืม ครับ
นะคะเขาก็ไม่อยากจะบอกชื่อตัวเอง ไม่อยากจะเปิดเผยเกี่ยวกับข้อมูลของตัวเองเนี่ยนะคะเพราะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อตัวเขาเองต่อคนที่อยู่ในบ้านต่อครอบครัวของเขาแล้วก็พื้นที่ที่เขาอยู่แต่มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะติดเชื้อแล้วไม่ต้องรอสบคแถลงเลยแถลงเองใช้คำว่าแถลงเองเลยนะคะผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวผู้ชายคนนี้นะคะติดเชื้อ
ว่าเป็นเจ้าของร้านเป็นผับแห่งหนึ่งชื่อ Memory เก้าสิบ ในซอยลาซานค่ะนอกจากนี้เป็นเจ้าของร้านอาหารตำนวนเล้งนัวย่านสุขุมวิทอีกหลายแห่งด้วย
เขาไม่นิ่งนอนใจค่ะโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้เลยนะคะ
บอกรายละเอียดเลยบอกว่าท่านใดที่มาร้านของผมตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
กับตัวด้วยนะครับ พนักงานทุกคนของ Memory เก้าสิบ ลาซานกักตัว สิบสี่ วัน
ส่วนร้านส้มตำนัวไม่ได้มีการติดเชื้อแต่ให้พนักงานทุกคนที่สุ่มเสี่ยงกักตัวสิบสี่วัน
ทางร้านใช้พนักงานที่ไม่เกี่ยวข้องกันหมายถึงสองร้านนะ
ผับกับร้านส้มตำ รีบกักตัว สิบสี่ วันอย่าใกล้ชิดกันทุกคน
ใส่แมสล้างมือวันนี้น่าจะมีการประกาศจากสบคเกี่ยวกับเรื่องของผม
ซึ่งที่โพสต์เพราะเป็นห่วงทุกคนต้องขออภัยด้วย
ไม่รู้ว่าติดจากลูกค้าคนไหนเหมือนกันเห็นไหมข้อมูลนี้ฟังนะคะ
ไม่รู้ว่าติดจากลูกค้าคนไหนเหมือนกันตัวเขาเองไม่มีภูมิคุ้มกันติดเชื้อง่าย
เพราะว่าเปลี่ยนไตมาต้องทานยากดภูมิคุ้มกัน
หมอบอกว่าจะออกอาการเร็วกว่าคนอื่น ต่อมาค่ะ
คุณบัมเมมโมรี่โพสต์ข้อความอีกนะคะบอกว่าที่โพสต์ไปเป็นห่วงค่ะ
กลัวจะช้ากว่าสบค ขออภัยนะคะกลัวการแถลงจากสบคจะช้า
และจะบานปลายกว่านี้ตัดสินใจโพสต์บอกก่อนเลย
ธรรมดาเขาไม่บอกชื่อบอกตัวตนกันแต่ผมเป็นห่วงจำเป็นต้องบอก
อย่าตื่นกันนะครับถ้าคิดว่าเสี่ยงสูงอย่าเข้าใกล้คนในครอบครัว
รอฟังคำแนะนำจากสบค.
ให้รายละเอียดเยอะมากสองโพสต์นี้นะคะ
นายลำพูนอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
โพสต์ขอให้สังคมเห็นใจนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ
ที่เขาถูกเป็นผู้ติดเชื้อและเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดลำพูนนะคะ
เขาบอกว่าอย่าประนามเขาเสียหายหาย

เนื่องจากไประยองมาแล้วกลับมาติดเชื้อโควิด สิบเก้า

เขาบอกว่าตอนนี้ชาวลำพูนเดือดร้อนเพราะเขาเนี่ยเขาเข้าใจ

จนในจนมีผู้ที่เกี่ยวข้อง
ที่มีความเสี่ยงสูงและเสี่ยงเสี่ยงต่ำเนี่ย

ทำให้ทางจังหวัดต้องออกคำสั่งปิดสถานบริการ
ปิดผับปิดบาร์ปิดร้านคาราโอเกะ

สถานที่สุ่มเสี่ยงต่างตอนนี้ปิดหมดเลยนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดลำพูนค่ะ
ต่อมาเพจเพจประจำจังหวัดลำพูนชื่อฮาลำพูน

บอกว่าหญิงคนดังกล่าวที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

เธอโดนโจมตีอย่างหนักที่นำเชื้อโควิด
มาจากระยองเข้าสู่ลำพูน
ระบุว่าออกจากระยอง สิบเก้า ธันวาคม

แล้วกลับมาที่ลำพูน ยี่สิบสาม ธันวาคม
มารู้ว่าติดโควิด สิบเก้า
และไม่ได้รู้จักกับผู้ป่วยในระยองเป็นการส่วนตัว
ตอนนี้ไม่มีมาตรการกักตัวคนที่กลับจากระยอง
แต่เมื่อรู้ข่าวรีบเข้าตรวจทันที

ตอนที่ไม่มีอาการด้วยซ้ำจ่ายเงินเอง
แต่สิ่งที่เธอได้รับตอนนี้คือคำด่า
และด่าเป็นคำที่หยาบคาย
ทำให้เธอลักษณะคำที่มาด่าค่ะ
บอกว่าเธอเป็นคนทำให้คนลำพูนเดือดร้อน
ถ้าเธอรู้ว่าเธอติดโควิดมาจากระยอง

ตอนไหนก็ไม่รู้ติดจากใครก็ไม่รู้
สิ่งที่ทำได้คือเธอต้องทำแบบนี้
แสดงตัวออกมาให้ข้อมูลคนอื่น
เพื่อเป็นการรับผิดชอบสังคม

ใครที่สงสัยว่าตัวเองไปสถานที่เสี่ยงมา
ใช้สังคมโซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์
กระจายข่าวไม่ใช่ข่าวคนอื่น

จะได้บอกกล่าวกันนะคะให้คนอื่นระวังตัว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครเป็นอย่างรังเกียจเขาเลยครับ

ถ้าเขารับผิดชอบแล้วก็ไปตรวจซะ

แต่ว่าแน่นอนพอเดี๋ยวนี้นะมีใครเป็นอะไรนะ
ต้องคิดไว้ก่อนเฮ้ยเป็นโควิดหรือเปล่า